ส่วนอีกหนึ่งข่าวเช้าก็คือกรณีของครูจุ๋มโรงเรียนดังนี่แหละค่ะ
ที่โอ้โหทำเอาหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
มันแบบบีบหัวใจซะละเกินหลายคนก็รู้ว่าข่าวนี้โด่งดังมากนะคะ
คือเรื่องนี้มันร้อนมากร้อนขนาดที่ว่าคุณแม่สายสตรองอย่างดีเจต้นหอม
ออกมาโพสต์ติติงว่าค่าเทอมแสนแพงแต่ครูเรียนไม่จบ
ก่อนจะแสดงความคิดเห็นในโพสต์ต่อมาบอกว่าครูแบบนี้ควรเปลี่ยนอาชีพอื่น
เช่นเดียวกับนี่เลยค่ะคุณแม่สุดสตรองอีกหนึ่งคนของเรา
คุณแพทย์นับประพาเธอก็ทนไม่ไหวโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ประกาศตามหาครูจุ๋มและผู้ช่วยอีกสองคน
ก่อนจะโพสต์คลิปข่าวเด็กที่ถูกโดนคุณครูห้องอื่นทำร้าย
โพสต์ลงไปอีกแล้วก็แสดงความคิดเห็นแบบเผ็ดร้อนเลยบอกว่า
ควรปิดโรงเรียนไหมเมื่อเช้าเจอแม่แพทย์ค่ะเธอยืนยันนะคะ
เธออยากเจอครูจุ๋มค่ะ
พูดถึงจุ๋มนะคะเราก็ไม่ ไม่อยากเรียกเขาว่าเชอร์หรือครูแล้วอะเนาะ
ตอนนี้ถ้าใครพอรู้ที่อยู่ของจุ๋มและเพื่อนร่วมชะตากรรมของเขาอีกสามคน

ไปถามเขาว่าทำไมหนูถึงเป็นอย่างนี้

ทุบหลังสักทีได้ไหมทุบหลังสักทีได้ไหม
เจอพี่แพทย์ตั้งแต่วันเสาร์เราก็คุยเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะว่าพี่แพทย์บอกว่าเด็กที่โรงเรียนอายุเท่าเรสซิ่งอะ

ส่วนหัวอกคนเป็นพ่อบ้างค่ะคนเป็นพ่ออย่างพี่หนุ่มคงกระพันธ์เนาะ
มีลูกเล็กสามคนแล้วก็ส่งเรียนโรงเรียนอินเตอร์
โอ้โหคนเห็นข่าวนี้ไม่ไหวเหมือนกัน
โชคดีที่ลูกไม่เจอแบบนี้
น้ำดีที่กำลังเจอวิกฤตศรัทธาอาชีพครู

สำหรับน้องที่แบบ โดนคุณครูทำรุนแรงอย่างนี้ก็

ไม่ดีเนี่ยน้อยส่วนใหญ่แล้วไม่ดีจะน้อย
เพราะฉะนั้นก็คนที่อยู่ในเป็นคุณครูที่ดี

โชคดีที่ลูกนะครับไม่ได้เจอเรื่องราวแบบนี้ก็
จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับโรงเรียนจะถูกหรือแพง

มันอยู่ที่จิตสำนึกของความเป็นครูนั่นแหละ
นะคะก็ต้องให้กำลังใจครูที่เป็นครูน้ำดีแหละ
อย่าเหมารวมว่าครูทุกคนจะเป็นแบบนี้เนาะ